ขาดหลุดร่วงได้จริง ด้วยน้ำมันสกัดเย็นจากผิวมะกรูด
กลับมาช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวน่าจะพูดถึง

บุคคลคนหนึ่งที่น่าจะสำคัญที่สุดแล้ว

เป็นจังหวัดประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทย
นับไม่ถ้วนนะปีนี้เนี่ยทุกแชมป์เนี่ย

ปีนี้อีกอย่างน้อยก็ประมาณสองถ้วย

กวาดทุกแชมป์ของประเทศไทยแล้วก็เห็นถูก
บันทึกกันเนี่ยว่าจะเป็นทีมอันดับห้าหรือเป็นหนึ่งในห้าของโลก
ที่ได้แชมป์ทั้งหมดทุกรายการที่ลงแข่งขัน
แต่ว่าเป้าหมายของเขาก็ยังมีอยู่ในระดับทวีป
ซึ่งต้องการที่จะเป็นแชมป์ว่า
เรื่องเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขายัง ไม่วางมือ
จากตรงนี้จนกว่าที่จะได้แชมป์ในระดับเอเชีย

โดยคุณเกริกชัยคุณโทกับการพูดคุยกับคุณเนวินชิดชอบครับ

หลังเหย้าของแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกปี สองพันสิบห้า นะครับ
แล้วก็เป็นแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกมากที่สุดของประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทยนะครับนั่นคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้
คุณเนวินชิดชอบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปี สองพันสิบห้า นี้

ความพอใจของท่านประธานสโมสรอยู่ขั้นไหนครับ
เป้าหมายในปีนี้เราก็ต้องการเป็น
แชมป์ทุกรายการที่แข่งในประเทศไทย
ซึ่งจะชิงวันที่ ยี่สิบหก เราจะต้องชิงกับเมืองทอง
แต่อันนี้ก็เชื่อขนมกินได้
สำหรับเรื่องของบุรีรัมยูไนเต็ด
เพราะว่า แพ้ใครแพ้ได้แต่ไม่แพ้เมืองทอง

เพราะฉะนั้นเนี่ยแชมป์นี้ก็คงไม่หนีไปไหน
จะต้องอยู่ที่บุรีรำแน่นอน
แล้วก็อีกแชมป์หนึ่งซึ่งจะต้องเล่นในประเทศไทย
ก็คือแม่โขงครับ เพื่อประกาศศักดิ์ศรีความเป็น
เจ้าอาเซียนตัวจริงนะครับ
ซึ่งจะแข่งในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม นะครับ
ก็ต้องเป็นแชมป์ ต้องเป็นแชมป์
ก็จะเป็นปีที่เรากวาดทุกแชมป์ที่เราแข่งขันไป
ในบทเรียน ปีนี้บุรีรัมย์นี่ทำลายแทบจะทุกสถิติเหมือนกันนะครับ คือโดยเฉพาะการทำประตูปีนี้ยิงไปร้อยกว่าลูกแล้ว ปีนี้มีเคล็ดลับอะไรในการทำประ
ก็ ไม่มีอะไรเป็น

ของ การเล่นร่วมกันในทีมนะครับ

Speed บอลการเคลื่อนที่ของคนมีบอลและคนไม่มีบอลนะครับ
แล้วก็ความมุ่งมั่นความทุ่มเทที่

ผมยังยอมรับว่าเรายังมีสมาธิไม่ได้ เก้าสิบ นาทีทุกเกม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่บุรีรัมย์ยังจะต้องปรับปรุง
เราจะต้องปรับปรุงในเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับ
ตัวเลขเฉลี่ยบุรีรัมย์ปีนี้เนี่ย

ในทุกเกมที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อมา คำนวณเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ตัวเลขการเคลื่อนที่จะตกอยู่ประมาณสัก
เฉลี่ยประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย อัพไม่เกิน

ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าถ้าเราจะเป็น top five เอเชียเนี่ยนะครับ

หมื่นอัพ สิบนี่คือระระดับยุโรปนักเตะยุโรป ก็มัน
วันนี้ถ้าจะพัฒนาฟุตบอลมันก็ต้องไปในระดับนั้น
นะครับ ส่วนที่สองก็คือ passing
วันนี้ทั้งฤดูกาลเนี่ย passing บุรีรัมย์เฉลี่ยจะอยู่ประมาณสัก

เฉลี่ยของทุกเกมรวมกันจะอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ

เพื่อไปสู่จุดหมายที่แท้จริงของตัวเอง
นะครับการเคลื่อนที่ตั้งเป้าหมายว่าอยู่ที่
Up passing ต้อง หกร้อย up ครับ
ส่วนเรื่องสกอร์มันตามมาเองโดยอัตโนมัติครับ ครับ
พูดถึงระบบการเล่นของบุรีรัมย์สามห้าสองหรือห้าสามส

มันสไตล์ดูแล้วมันสนุกอะ
มันแตกต่างจากปรัชญาของหลุยส์ฟานกัลกับแมนยู

ผมก็บอกแล้วว่าเราก็
เพราะฉะนั้นนี่เรื่องของการ pressing
เรื่องของ passing เรื่องของฟิตเนสเนี่ยมัน
มันเป็นหัวใจสำคัญนะครับ

คือ สามห้าสอง ของบุรีรัมย์เนี่ย

บางครั้งมันก็จะกลายเป็น

บุรีรัมย์นี่เซนเตอร์ขึ้นไปยิงนะ นะครับ ครับ
มันก็มีคำอธิบายและวิธีคิดที่แตกต่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ความเข้าใจ
และความสัมพันธ์ของผู้เล่นและก็การซ้อม

เจอทีมในไทยพรีเมียร์ลีกปีนี้

ครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด

ครับเพราะว่าปัญหาที่เราเจอก็คือ รถบัสสองคันจอดอยู่ ในแดนของตัวเอง ครับ
ซึ่งเราจะต้องก้าวข้ามตรงนี้ไปให้ได้
วันนี้ความคาดหวังของแฟนบอลสูงแล้วครับ
แล้วก็แฟนบอลผมก็เสียนิสัยไปหมดแล้ว

อ่าคือไม่ใช่แพ้ไม่เป็นครับคือต้องยิงให้เยอะด้วย อ๋อ
นะครับยิงต่ำกว่าสองลูกโดนด่าทุกที นะครับ
ครับ มาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกๆปีเนี่ย
เราจะเห็นว่านักเตะต่างชาติเนี่ย
แต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยก็ดีอยู่แล้ว
อย่างอะคู่หูเก่าอย่าง แฟรงค์มากิมปงโมซ่า
หรือว่าจะเป็นมาตินโญ่หรือคาเมโล
ตอนนี้เป็นคู่หูบราซิล

คือคือตอนนี้นะครับผมผมก็บอกได้ว่า

ธันวาคมนะคือวันที่บุรีรัมย์
จะเปิดตัวผู้เล่น
สำหรับฤดูกาลหน้าครบหมดทุกคน

ก็เตรียมพร้อมผมคิดว่า เก้าสิบ

เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ป่ะ นะครับเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์

วันที่สามสิบเอ็ดจะเห็นหมดว่าเป็นใครบ้าง
ใน squad ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้า
แล้วสควอตนี่คือคุณสมบัติ
ของนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปีหน้าเนี่ยต้องเป็นยังไง
ต้องเก่งกว่าปีนี้ต้องฟิตกว่าปีนี้ครับ

คือผมผมมีโอกาสได้ติดตามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปแข่งในระดับเอเชีย
แต่ผมจะเห็นความสัมพันธ์ของเขาคือ
เวลาโดนลงโทษพวกนี้เต้นไก่ไก่หมด คุณเนวินมีวิธีการ
ก็เราตั้งแต่เริ่มเซ็นสัญญาอยู่แล้วนะครับ

เป็นจิ๊กซอหนึ่งตัวที่จะมาต่อกัน

นักเตะที่เป็นกัปตันทีมชาติไทยก็ต้องเก่งที่สุด

แล้วก็มีทีมหนึ่งเข้ามาให้ความสนใจ อ๋อ

แต่ อุ้มต้องปรับตัวกว่านี้อีกเยอะ

คือต้องมีลูกโหม่ง อ่าสอง

ในเรื่องของตำแหน่ง

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดจะไปเล่นลีกยุโรป
หรือลีกที่ใหญ่กว่า ไทยลีก ข้ามข้าม over

ถ้าธีรทรพิสูจน์ให้ผมเห็นได้ว่า

ธีราทรเล่นได้เล่นเป็น นะครับ
แล้วกล้าเล่นนะครับ การเคลื่อนที่ธีราทร
และก็ตำแหน่งของธีราทรในเชฟของทีม
สามารถเล่นได้อย่างสมบูรณ์นะครับ
อันนั้นก็อาจจะเป็นโอกาสที่ธีราทรจะได้ไปเล่นในลีกที่โตขึ้น
แต่วันนี้ถ้ายังเล่นในสภาพอย่างนี้
หรือเล่นแบบที่เล่นอยู่กับทีมชาติไทยแบบนี้
ไปเล่นลีกยุโรปไม่ได้หรอกครับ
ครับ ข่าวลือในโซเชียลเยอะมาก

ว่ามีโอกาสนะฮะกับเสื้อสีเสื้อของบุรีรัมย์ ฤดูกา
สองพันสิบหก จะไม่เห็นทั้งสามคน

ตอบได้แค่นี้ครับโลกอนาคตเราไม่รู้หรอกฟุตบอลนะครับ
แต่ยืนยันได้ว่าปี สองพันสิบหก ไม่มีแน่นอน
มีนักเตะทีมชาติไทยชุดปัจจุบันไหมครับ
ที่จะอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์เข้าไปอยู่ในบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็วันที่

นะวันนี้มันยังไม่จบฤดูกาล
มันต้องเข้าตามตรอกออกตามประตู
เราไป เดี๋ยวก็มีกรณีชกหลังบ้าน
อะไรอีกมันก็เป็นปัญหาซึ่ง เราใหญ่พอ
เราเป็นมืออาชีพพอที่จะต้องปฏิบัติตามกฎทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นขอให้ใจเย็นไม่เกินวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
จะได้เห็นทุกอย่าง ของบุรีรัมย์ ทุกอย่าง
ปีกับ สิบหก แชมป์

แชมป์อะ จะจบ สิบแปด แชมป์แล้วเป้าหมายต่อไปคืออะไรครับ

เอเชียดีที่สุดคือรอบแปดทีมสุดท้าย พอจะเห็นจุดที่เราจะต้องเพิ่มที่จะ
ความสม่ำเสมอและสมาธิของผู้เล่น
คือการที่จะไปเล่นอยู่ใน top five เอเชียได้เนี่ย
อย่างที่ผมบอกไว้แล้วว่าสมาธิเนี่ย
ความมุ่งมั่นตำแหน่งและสมาธิกับเกมต้อง เก้าสิบ นาที
ถ้าเราเล่นแบบดีแค่ สี่สิบห้า นาทีหรือ หกสิบ นาทีแล้ว
แล้วรักษาสมาธิไม่ได้อย่างปีที่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีก

มั่นใจแค่ไหนว่าปีนี้จะคว้า ห้า แช
คือ ปีนี้

คือความมั่นใจนะครับ ก็นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของประ

ความมั่นใจนะฮะ

นักเตะที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับ
มีข่าวของอดุลลาโซ ของชลบุรีนะครับค่ะครับ
ที่จะไปเป็นนักเตะระดับทีมชาติ
ที่จะเปิดตัวกันในวันสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม อ่า
ก็ซื้อไปอาจจะอดุลอายุมากหน่อย
แต่บุรีรำซื้อไปแล้วเขาจะต้องใช้ประโยชน์แน่ ครับ
ส่วนเรื่องสามนักฟุตบอลเมสซี่เจชนาทิพย์ธนบูลเกษารัตน์
หรืออีกคนก็คือ ใครอะ ธีรศิลป์แดงดาเนี่ยนะครับก็คงไม่มีอะ ธีร ศิลป์เหรอครับ
แต่ว่าอาจจะย้ายไปพักที่อื่นก่อนก็ได้
ธนบูลอย่างนี้ ถูก ปีต่อไปไม่มีใครรู้

ดูให้แน่ใจว่าเล่นได้ไม่ได้ยังไง
แล้วก็อาจจะย้ายจากทีมพันธมิตรนั้นไปอยู่บุรีรัมย์
ในปีอื่นอย่างที่บอกว่าโลกฟุตบอลมันไม่มีอะไรแน่นอน

ต่างชาติเนี่ยเดี๋ยวมารอเจอวันสิ้นปีเนี่ยเห็นกันทุกทีอยู่แล้ว
ใครเล่นไม่ได้ก็ตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้ว

ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องราวของเชียร์ดาวรุ่งนะครับ
วันนี้ก็มีนักจักรยานคนหนึ่ง

ดาวรุ่งเลยที่น่าจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้

ในช่วงหน้าครับ เชียร์ดาวรุ่งวันนี้

ดาวรุ่งเมืองเหนือ ยุทธนามาโน
ปั่นจักรยานเยาวชนทีมชาติไทย

เหรียญทองเยาวชนชายเปอร์ซูต สาม กิโลเมตร

ในการแข่งขันจักรยานประเภทลู่

ทำให้เจ้าน็อตมีระบบหายใจ

วกกับความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อม

ในประเทศและระดับนานาชาติ

จะเป็นกำลังสำคัญในระยะยาว
ให้กับทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอน